สวัสดีครับคุณวิลลี่แม็กอินทอชครับ
ขอต้อนรับทุกๆท่านนะครับเข้าสู่รายการ
ดวงสมพงษ์

หรือจะเลือกของดวงชะตาฟ้าลิขิตก็ได้

ดำเนินรายการคู่กับอาจารย์ติ๊กกลิ่นสี
วันนี้เรามีหนุ่มโสดมาสี่คน

เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องมีเพื่อนสาวโสดของเรา

สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มีวิธีการเลือกผู้ชายให้กับเพื่อนเรายังไงบ้าง

สมมุติว่าถ้ามีคนมาจีบเพื่อนเรา
อย่างแรกเลยเราจะสแกนว่าหน้าตาเป็นยังไง
อ่า หน้าตานี่มันคือแบบว่าเข้ากับเอ่อเพื่อนเราได้ไหม อ่า

ดูแบบลักษณะการแต่งตัวเขานิดนึง

ดาด้าดูข้างนอกอย่างเดียว

เพราะว่า ถ้าเกิดเพื่อนเราเป็นผู้หญิงใช่ไหม ค่ะ
แล้วจะต้องหาคนมาดูแลเพื่อนเรา

หล่อไม่หล่อไม่เท่าไหร่ต้องมีเสน่ห์
พูดแล้วดูหุยหน้ามองหน้าฟัง

เขามีพื้นฐานชีวิตที่เป็นอย่างไรอย่างนี้

ถ้าพร้อมแล้วมาพบกับสาวโสดของเรา

ดูสักก่อนครับสาวโสดคนนี้

ตอนนี้ทำธุรกิจเอ่อเกี่ยวกับการขายแอร์ค่ะ
ก็ไม่รู้หรอกนะคะว่าถ้าเป็นเด็กดื้อจะโดนอะไร
แต่ถ้าเป็นเด็กดาวจะเดินทั้งคืนค่ะ

เล่นแบบนี้ วันนี้เนี่ยอ๋อง

ได้ยินว่าชอบผู้ชายที่อายุน้อยกว่า

สองคนนี้คือเพื่อนคุณ ที่จะมีหน้าที่ช่วยสแกน จะเป็นตัว

วันนี้ผมพาน้องๆมาสี่คนให้คุณ
รับประกันได้ว่าเปรียบเสมือนหนมกรุบกรุบกระดูกอ่อน
ชอบใจอย่างแน่นอน อะไปทำความรู้จักกันเลยครับ เชิญทางโน้น เชิญครับ ชอบใจค่ะ เชิญเลยค่ะ เชิญค่ะน้องดาว ใน
รอบแรกนี้เราจะได้รู้สเปคของสาวโสด โดยสาวโสดของเราจะได้พบกับหนุ่มโสดทั้ง สี่ คนเป็นครั้งแรก มาดูกันว่าหนุ่มโสดทั้ง สี่ คนจะถูกใจสาวโสดของเราขนาดไหน คนที่หนึ่งของเราเป็นหนุ่มโสดคนแรกที่เอาใจคุณดาวเลยเพราะว่าเขาอายุแค่ยี่สิบสี่ ครับผมอุ้ยกรุบกรอบ เข้าเทนเข้าเทน เข้าเทน อุ้ย ยัง
ยังใสกรุ๊ปนะครับแถมฟิตมากนะครับ เพราะว่าเป็นคนชอบเล่นกีฬา
ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับไอซ์ได้เลย
ครับ ผมเป็นคนที่เจ๋งมาก ผมเล่นกีฬาได้ทุกประเภท

ได้รับการคัดเลือกเป็นตัวแทนจังหวัดไประดับประเทศ
ผมเนี่ยเป็นคนชอบเล่นกีตาร์ ชอบแต่งเพลง
แต่ถ้าได้คุณเป็นแฟนเนี่ย ผมจะแต่งเพลงให้คุณนะครับ
ความรักมีได้เป็นร้อยแต่ยังไม่เท่ากับหนึ่งความเข้าใจนะครับ
ผมจะเป็นหนึ่งความเข้าใจให้คุณครับ

ครับผมก็ห้าเดือนแล้วครับ
เดือนเลยนะฮะ ผ่านมาไม่นานนี่เอง

สายกีฬา เล่นอะไรบ้างครับใช่ฮะ
เล่นเกือบเป็นทุกชนิด เช่น ตะกร้อฟุตบอล ปิงปองที่ไม่ใช้อุปกรณ์แพงๆอะ เนี่ย อ๋

ตะกร้อเดาะเก่งไหมฮะ

อย่างนี้นี่เอง แล้วก็เป็นคนชอบร้องเพลง แต่งเพลงด้วย ค่ะ ก็แต่งด้วยครับ อ่าได้ครับ เจ็บกี่ครั้งเธอก็ยังไม่ไป ร้องให้ฟังสักหน่อยได้ไหมครับ
บอกรักเราไม่รู้ทำไม
เป็นเพราะฉันคนเดียวใช่ไหม
ที่ทำให้เธอนั้นต้องเสียใจ
ไม่ ร้องร้องทำไมร้องอยากให้ใจเราตรง
นนท์ได้เลย
ผมนนท์นะครับ อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับ
เวลาว่างของผมก็ชอบเล่นเกมครับเป็นคนติดเกม
เคยเติมเยอะมากสุด ห้าหมื่น บาทนะครับ
สิ่งที่ผมไม่ชอบก็จะเป็นพวกของหวานนะครับ

แต่ถ้าแฟนชอบอย่างเงี้ยผมก็พาไปได้ครับ

เออขอโทษนะครับคุณดาวครับ

เอางี้นะดาว คือนนท์เนี่ยบางทีเวลาว่างๆก็จะเล่นเกม

ติดเกมเคยเติมเติมเงินในเกม

โอ้ย เออ นี่ชอบไหม
ทำไมหัวเราะทำไม หัวเราะ ทำไม สาย เปย์ไหม ดาวสายเปย์

หมายความว่า ห้าหมื่น นี่ยังไม่ได้รู้สึกตกใจ

นนท์อยากจะพูดอะไรกับดาวใส่เลยเต็มๆ

แต่ผมว่าถ้าผมมีคุณดาวผมอาจจะติดคุณดาวมากกว่าเกมก็ได้
เฮ้ย

เออ ดาด้าว่าไงกับคนนี้

ตู้แช่ปลา

หนุ่มโสดคนต่อไปนี้เขามากับความเร็ว

ผมก็มีส่วนในการออกแบบรถจักรยานยนต์
ตัวผมก็เป็นคนที่รักในงานดีไซน์มากครับผม
ก็สามารถอยู่กับงานดีไซน์รถเนี่ยได้ทั้งวันเลย
ถึงแม้ว่าจะชอบงานดีไซน์มากแค่ไหน
แต่สุดท้ายก็มีเวลาให้แฟนเสมอครับ
ออกแบบมอเตอร์ไซ ค์ ฮิปปี้ออกแบบ มอเตอร์
ใจแต่ดาวเขาอยากมาให้ออกแบบหัวใจบ้างอะค่ะ
เป็นนักออกแบบมอไซค์นี่คือคุณออกแบบทั้งคันเลย

ออกแบบหมดเลยเว้ยอนาคตสดใส
นักออกแบบเลยอะนักออกแบบเลยอะ
แปลว่าคุณมีความถนัดเรื่องของการขี่มอไซค์ คุณขี่ได้ทั้งวันไหม ใช่ฮะ

ผมเปิดโอกาสให้คุณพูดกับคุณดาวแล้ว คุณจะพูดว่าอะไร
ถ้าโดนแดดคุณจะร้อนครับ แต่ถ้าโดนผมอ้อนคุณจะรักครับ

ไม่ชอบเวลามีผู้ชายพูดอะไรแบบนี้เลยอะ
มันดูท้าทายเราเกินไปน้องดาว
หนุ่มโสดคนสุดท้ายที่เตรียมมาให้นะครับเขาเป็นสาย entertain
อยู่กับเขานะไม่มีวันเบื่อเลยรับรองได้

ไว้คนนี้ทำสุดเลย

แต่ตอนนี้โควิดก็ปล่อยไปหลายเซตแล้วเหมือนกัน

กับแฟนขอเรื่องเดียวครับ อย่าโกหกเท่านั้นพอครับ

ก็บิวอัพคนให้เข้าใจเพลงแล้วสนุกไปกับเพลง

คนโสดอยู่ไหนชูมือ
คนโสดอยู่ไหนชูมือ

พวกเรามาอยู่ที่นี่ถ้าจะให้ดีชูมือยาวๆ
สาวๆที่ไม่มีแฟนไอ้ที่ควงแขนไม่นับเป็นผัว
หนุ่มๆที่หน้าตาดีแฟนแล้วก็ไม่มีก็ขยับแค่หัว
มานับหนึ่งนับสองนับสามไอ้พวกอยู่ข้างๆอย่ายืนเกาหัว

ทำงานกลางคืนเจอคนเยอะแยะทำไมยังโสดอยู่ครับคุณ ทอมมี่เออ

เยอะเกินไปจนรู้สึกว่าใครมาจริงใจหรือว่ามาหลอกก็เลยไม่กล้าที่จะเปิดใจ อ๋ อ อ๋อกลัวหวาด กลัวความรักกลัวคนจะมาหลอก ข้าง
อกเป็นลุคหนึ่งแต่ใน ใจคิดอีกแบบหนึ่งเอา งี้พอคุณเห็นหน้าคุณดาวครั้งแรก คุณมีความรู้สึกยังไงครับ สวยก่อน สวยก่อน สวย เออ เออ สวย อันดับแรกเลย สวยก่อน โดน นะ โดนใจ โดนใจโดนใจโดนใจอืมแน่นอนครับ โดน โดนใจไป ก่อน นะฮะ เอา

ละคุณอยากจะพูดอะไรกับคุณดาวบ้าง ที่ขอบตาลึกเพราะนอนดึกแต่ที่ใจเต้นตึกๆเพราะคิดถึงคุณนะฮะ เกี่ยวข้องกับอาชีพ อย่างที่บอกไว้ว่าได้รู้จักกันพอสมควรแต่ว่าตอนนี้ต้องรู้จักลึกหน่อยรอบนี้เราจะได้มาดูดวงชะตากันโดยอาจารย์ติ๊กกินสี เพื่อให้เป็นข้อมูลกับคุณดาวเผื่อว่ามันสมพงษ์ ครับ
รอบเช็คดวง รอบนี้อาจารย์ติ๊กจะทำการ

เพื่อให้สาวโสดได้ตัดสินใจ และตัดหนุ่มโสดหนึ่งคนให้อกหักกลับ
บ้านไปก่อน เช็คใครก่อน ไอซ์ก่อนเลยไป เอาน้องไอซ์ก็ได้ค่ะคนแรก
ซ์ อะ เรามาถามก่อนเลยว่าคุณไอซ์เนี่ย

เป็นคนมีเสน่ห์อ่อนหวานอ่อนไหวเซนซิทีฟจินตนาการ

เมษาราศีมีนสัมมโนเลิกเกี่ยวข้องกับพระ
มีความอ่อนโยนมีความอ่อนไหวมีจิตใจที่โอบอ้อมอารี
ตัวเขาเองต้องพัดภาคอะไรมาแต่เยาว์วัย

แต่อีกสัญญาณหนึ่งเขาดีคือเขาเป็นคนฉลาด
ถ้าใครอยู่กับเขาเนี่ยเขาจะใช้ความฉลาดในการปกครองดูแลคุณ

เอาแล้ว

นิ้วบอกเรื่องมีฐานะร่ำรวยต่อไปในอนาคต

มือซ้ายบอกว่าเขาเองเป็นนักวางแผน
แต่นี่มีเงินเท่าไหร่หมด

ไม่เอาละก็เรื่องจริงเส้นอาทิตย์ไม่ดีก็ต้องบอกไปมีเงินจะใช้จ่ายแต่ซื้อไปของของจะอยู่
ในมือขวาเหมือนกันมือขวาก็บอกว่าเรื่องการวางแผนนี่ก็ดี

เกิดวันเสาร์หมายเลขเจ็ดเจ้าชะตาเกิดมาเพื่อแก้ปัญหามีปัญหาบอกเลยเขาเป็นคนแก้นนจะแก้ให้ตลอดแต่เขาเสียหายเรื่องความรักเพราะมีคู่ยากมากจะไม่ค่อยสมหวัง

วิตอยู่กับเขา ทำไม

เกิดวันเสาร์ครับ

ขอบอกตั้งแต่

เลย โอ้ โห ดาวยิ้มอะ

ขอโทษ
รวยไหมรวยไหม ทำ

มือขวา เขาจะ

สี่สิบสอง สี่สิบสาม แล้วก็

มากขึ้นเขาจะได้ผู้หญิงที่มีตำหนิ

แม่ม่ายพวกผู้หญิงที่มีครอบครัวแล้วจะมาติดเขาเขา

มาอยู่ตำแหน่งนี้แต่นี่อยู่ในมือขวา
เพราะฉะนั้นเส้นเสาเส้นนี้ก็หมายถึงว่า

ชีวิตเราไม่เคยได้มาเลือกอะไรแบบนี้หรอก

แล้ว

แฟนแฟนเก่าที่แบบมาหลอกมาหลอก อ๋อ

ขอบคุณมากนะครับหนุ่มโสดคนแรกของเรานะครับ

ช่วงหน้าหนุ่มโสดต้องมีอกหักเพิ่มอีกหนึ่งคนนะครับ
แล้วหนุ่มโสดคนไหนที่ดวงสมพงษ์กับเธอ
เดี๋ยวกลับมาดูดวงสมพงษ์สักครู่เดียวครับ
กลับมาดู
กลับเข้าสู่รายการดวงสมพงษ์กันแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ

รอบนี้เราจะให้สาวโสดและเพื่อนซี้ดารา
ช่วยกันล้วงลับความจริงจากหนุ่มโสดทั้งสามคน

และเมื่อจบรอบนี้จะต้องมีหนุ่มโสดอกหักกลับบ้านอีกหนึ่งคน
คนแรกจะถามใครครับคุณดาวครับ
นแบบเนี้ยแล้วกลางวันครูก็ต้องหลับต้องนอน แล้วถ้าเกิดเพื่อนเราอยากจะออกไปกินข้าวดูหนังช้อปปิ้งเงี้ย
คุณจะเอาเวลาที่ไหนดูแลเพื่อนเราเหรอครับ

ผมทำงานคืนก็จริงนะแต่ผมไม่ได้เป็นคนที่นอนกลางวันเยอะ
นอนน้อย มาก สี่ห้า ชั่วโมงก็พอ อ่า
ซึ่งก็เป็นช่วงที่คุณดาวเนี่ยไปทำงานแล้วผมสามารถไปรับได้แล้วพาไปไหนต่อไหนได้ อ๋อ

ก็ต้องเจอสาวๆที่พงที่ผับมาเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย

หรือมีผู้หญิงมาจีบเราไหมแล้วแบบเราไปกับเขาต่อไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คำถามแรกก่อนแล้วกันเนาะว่าเคยไปจีบใครไหม
บอกตรงว่ามันเยอะจนไม่อยากจีบไม่อยากยุ่ง
อ่าฮะส่วนอันที่สองคือไปต่อใครไหมใช่ไหมครับ
คือทำงานก็เหนื่อยแล้วไปต่อไม่ไหวแล้วไหนจะต้องตื่นไปรับคุณอีก

ยิงตรงอะยิงตรงคารมคมคาย

ถามฮิปปี้ค่ะ สมมุติว่าวันหนึ่งฮิปปี้ไปทานข้าว
แล้วไปแบบว่ามีพนักงานโบกรถให้
ส่วนใหญ่เวลาเขาโบกรถเสร็จแล้วคุณฮิปปี้ให้ทิปไหมคะ ให้เท่าไหร่
ให้ครับผมก็ห้าสิบร้อยครับ ห้าสิบร้อยก็เป็นร้อยห้าสิบ ไม่ไม่ไม่ห้าสิบ
หรือร้อยอันนี้คุณชอบบวกตลอดเลย เว้นไว้
ไม่เว้นวรรค ไม่เอาห้าสิบร้อยก็คือร้อยห้าสิบ
ดาดา แล้วการที่ฉันให้ ห้า บาท สิบ บาทก็ดูแพงเลยนะ ค่ะ
แสดงว่าเป็นคนนิสัยรวย รวย

มีการติ๊กอย่าง แน่นอน มีอะไรอยากถามอีก สปอร์ต สปอร์ต
ถามค่ะ ถามว่าสมมติว่าเราอะไป hang out กับเพื่อนตอนกลางคืนใช่ปะ
แล้วเราบอกบอกกับพี่ปี้ว่าเนี่ยเดี๋ยวเราก็กลับแล้วแป๊บเดียว
แต่ว่าเรากลับมาอีกทีเช้าเที่ยงของอีกวันหนึ่งเลยอย่างเงี้ย
คุณอะจะจัดการกับดาวหรือว่าพูดกับดาวยังไง

คือไม่ต้องถามหรอกอ๋อง
แค่นั่งฟังคำถามเนี่ย
ก็รู้แล้วว่ามันเกิดขึ้นกับดาวมาแล้ว

เรื่องจริงก็ได้ค่ะ เรื่องจริงก็ได้อะอะ

แล้วก็ก็จริงๆก็ไม่ได้ติดอะไรฮะ

ก็คงจะถามจากเพื่อนเพื่อนเขาด้วยว่าเกิดอะไรขึ้นอะไร
ทำไมถึงเป็นอย่างนี้อะไรประมาณนั้นเนาะ

ไม่ได้หึงหวงขนาดแบบที่เรียกว่าคุยไม่ได้ ใช่

นี่นี่ เออ ถามคำถามเดียวเลยนะ
จริงอย่างที่พี่ติ๊กเขาพูดไปเรื่องเนินอังคารอะ
อันนี้ก็ ต้องลองพิสูจน์ดูครับ

มันก็แบบว่าแบบอยู่ที่ผู้หญิงด้วยครับ

เห็นไหมลุยเลยครับ

ชอบเล่นเกมใช่ไหมเติมเกม
เยอะ ถ้าวันหนึ่งแบบเราทะเลาะกัน

เติมเยอะไม่จำเป็นอะไรขนาดเนี้ยนน

แต่ถ้าผมมีคุณดาวก็จะเลิกเล่นเกมมาเล่นคุณดาวแทน
ต้องเอะอะไปงานวัดไปงานวัด
ไปสอยดาว

พวกคุณอาจจะยังถามไม่หมดครับ

เพื่อจะมาช่วยถามคำถามนะ
และพอยิงไปปุ๊บคนนี้มาแรงยิงแรง
ขอต้อนรับคุณอันภูวนาถ
มาเองแล้วเว้ย สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ อัน สวัสดี
พี่บอกว่าอาจจะยิงคำถามยิงแรงขนาดนั้นเลยเหรอ?
ไม่เพราะว่าจริงๆพวกนี้เขาก็พยายามจะยิงแล้ อ้าว

คือคุณ ยิง เอาให้ผู้ชายเนี่ยชะงัก
เอางี้ดีกว่าคำถามของอันเนี่ยนะ จะจะว่าแรงก็ไม่เชิงครับ
ตาลคิดว่าจะเป็นคำถามที่ช่วยให้น้องดาวเนี่ยเลือกได้เลย
อะจริงนะ จั่วขนาดนี้เลิศ

ถ้าฟังจบแล้วดาวเลือกไม่ได้พี่ว่าปัญหาอยู่ที่ดาวแล้ว

อ่า ครับ อะคำถามไม่ยากไม่ยาก
อยากรู้ว่าถ้าแต่ละคนนะฮะ
ได้สิทธิ์ในการเลือกออกเดทกับ
นางเอกคนไหนก็ได้ในวงการบันเทิง

แต่ละคนจะเลือกใครและเพราะอะไร
โอ้โหเฮ้ยอัน นี้มันเป็น มัน เป็นคำถามที่ผู้ชายชอบมากนะมันต้องคิดกันเยอะยากนะ ทั้งสามทั้งสามคนเลย

คุณดาวเลือกเลยครับใครเป็นคนตอบคนแรก
อืม พี่ทอมมี่ค่ะ
ทอมมี่ คุณจะขอเดทกับใคร

เนย เนย โชติกาได้ เนยโชติ กา
อ่า taste แบบว่าชอบเซ็กซี่

เพราะว่า หน้าหน้า เหมือนคุณ ดาว เฮ้ยคุณกำลังบอ กว่าดาวกับเนยโชติกา มีความคล้ายๆกันอยู่ ใกล้เคียงอ่า

นี่นี่จิ้งจอกชัดๆดูมันยิงดิโอ้โหสมแล้วมัน

คุณจะพาไปทำอะไรบ้างอย่างอย่างสมมุติว่าถ้าได้เดทกับเนยโชติกา
ก็เนื่องจากด้วยผมทำงานคืนใช่ไหมแล้วคุณดาวทำงานด้วย ก็น่าจะใช้เวลาที่ดีๆ ด้วยกันที่ ลาพักร้อนไปทะเลกันสวยๆ

ไปหลี เป๊ะเป๊ะ เป๊ะเลยครับผม ไปเกาะ หลี เป๊ะจะได้ เป๊ะเป๊ะ

ใช่ครับ น้องก้าว น้องก้าวสุภัสรานะฮะทำไมถึงเลือกไปเดทกับน้องก้าวสุภัส
เพราะว่าเขาดูแบบเขาดูหุ่นดีแล้วก็แบบน่ารักอะไรอย่างนี้ครับ
แล้วก็ชอบผลงานการแสดงของเขา ที่ผ่านมา
แล้วก็ ถ้าพาไปเดทผมอยากพาไปแบบพวกดอยมากกว่าครับ
ไปดอย อ๋อขึ้น เขา ชอบใช่ชอบขึ้นเขาแบบนั่งกินกาแฟ นั่งกินกาแฟแล้วก็กินหมูกระทะแล้วก็ชมบรรยากาศที่แบบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเน้นหมูกระทะ โอ้โห กินหมูกระทะด้วย ชอบ น่ารักอะอยากกินหมูกระทะเลยเนี่ย ต่อ โน ต่อ ที่ไหน อีกหมูกระทะ ไอ้ สัตว์ ไม่ มี มีรายละเอียดมีรายละเอียด ขึ้นดอยไป กินหมู กระทะ เฮ้ยฟังเขาก่อน เขามีรายละเอียดมันก็เห็นภาพดิเขา เออ
จินตนาการว่าถ้ากินหมูกระทะในดอยเนี่ยมันต้องหนาว อ่าบรรยากาศใช่ป่ะ มันต้องหนาวจิบกาแฟด้วย อะบรรยากาศ ใช่ครับ
สิบนะคะเป็นเก้าสิบนะคะ ได้ ได้ นี่เก้า พูดกับ เก้าเลยพูดกับเก้าว่า เธอ แป๊บนึงนะ สงสารน้องเขาว่า อะไร
เก้ามาแล้ว เธอเธอหนาวไหมอะเดี๋ยวมาอยู่ข้างๆเขา

อยากอยู่ใต้ผ้าห่มเลยตอนนี้อะ อะไรนะ เอา เหรอเหรอ กลับมานี่ก้าว พอแล้ว กลับมานี่ก้าวก้าวไม่ละละ อีเก้าสิบกิโลกรัมกลับมานี่ นี่นี่เป็น

แล้ว ชอบกินหมูกระทะ และกินหมูไปสามตัวด้วย
สุดท้ายมาฟังทิปปี้
นี่ เลือกนางเอกคนไหนใครก็ได้

ชอบผู้หญิงเซ็กซี่แบบมาแบบเต็มเลย
นี่เขาออกอินเตอร์เลยนะฮะ
เอ่อชอบที่เขาเป็นคนดิบๆฮะสามารถแบบไปลุย ได้ไปตะลุยได้ ดิบดิบ

ผมจะพาไปงานดีไซน์มอเตอร์ไซค์ระดับโลกครับ
แล้วก็พาไปดูผลงานที่ผมทำแล้วไปโชว์
โอเค เอาแล้วนะคุณได้ข้อมูลแล้วผมให้แค่นี้

คุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เอาล่ะ ตอนนี้คุณดาวอยู่ตรงนี้แล้วนะครับได้ปรึกษากับเพื่อนๆแล้วนะฮะ
เอาอย่างนี้ดีกว่า ฟังกันสักนิดหนึ่งว่าเพื่อนเลือกใคร ครับ
ห้ามแตะคนนี้เพราะอะไร
พี่อยากให้น้องดาวเก็บฮิปปี้ไว้นะคะ

เอาแล้วดาด้าเชียร์ฮิปปี้ไว้ก่อน
ถึงแม้ว่าลุคเขาจะดูเป็นแบดบอย
แต่ว่าลึกๆแล้วคำถามที่ถามไปเป็นคนมีน้ำใจ
แล้วก็ดูลักษณะแล้วเป็นคนรักแฟนนะคะ
ดาด้าว่าอย่างนั้นแล้วอ๋องครับ
ถ้าสเปคอ๋อง พี่ทอมมี่ต้องอยู่แน่
แต่ถ้าเป็นดาว ดาวต้องเก็บนมไว้เชื่อพี่
ทุกอย่างคุณเป็นคนตัดสินนะครับผมเพราะฉะนั้น
คุณต้องตัดดอกกุหลาบของผู้ชายที่คุณจะส่งกลับบ้าน

ดูนี่ สายตา ดูสายตา

คุณทอมมี่
มาอยู่กับอ่องได้อ่องยินดี นี่สเปคอ่องพูดเลยว่านี่สเปคอ่อง

ถ้าเป็นอ๋องทอมทอมมี่
เออ ไม่แต่ไม่ใช่สเปคเขาว่า

ใช่ค่ะก็ยังชอบคนอายุน้อยกว่า

เอาล่ะเหลือหนุ่มโสดอยู่สองคนสุดท้ายแล้ว

คราวนี้ก็มาถึงการที่หนุ่มๆทั้งสองได้รู้จักคุณดาวบ้างแล้ว

โดยอาจารย์ติ๊กกลิ่นสีเราจะไปวิเคราะห์กันแล้วว่าเขาจริง ๆ เป็นคนยังไงกันบ้าง
พวกคุณจะได้รู้ว่าคุณโชคดีที่มาถึงตรงนี้

คราวนี้ก็มาถึงการที่หนุ่มๆทั้งสองได้รู้จักคุณดาวบ้างแล้ว

โดยอาจารย์ติ๊กกลิ่นสีเราจะไปวิเคราะห์กันแล้วว่าเขาจริงๆเป็นคนยังไงกันบ้าง
พวกคุณจะได้รู้ว่าคุณโชคดีที่มาถึงตรงนี้

วันอาทิตย์คู่มิตรกับพระรหัส ส ครับ

เขาเป็นคนหยิ่งทรนงในศักดิ์ศรีมาก
เขาเป็นคนที่มีความคิดสว่างไสว
เป็นคนที่มีความคิดอ่านดีมาก

ตัวเขาเองชอบหาอาหารกินอร่อย

และโดยเฉพาะเรื่องนั้นนะ

เป็นคนจิตใจหนักแน่นบ้างเล็กน้อย

มือขวานี่คืออนาคตแล้วนะ จริงๆแล้ว

เขาเองเป็นคนเป็นคนหยิ่งมาก

เขาไม่ดูถูกแล้วเขาเขาไม่ยอม

ใครดวงสมพงศ์กับคุณดาวมากที่สุดครับ

ส่วนคุณฮิปปี้นะครับเกิดวันอังคาร ครับ
เขาจะขัดแย้งกันเรื่องของเหตุและผล

แต่ถามว่าสองคนนี่ใครดวงสมพงษ์มากกว่า
คุณนนท์
ครับคุณนนท์

เอาดวงชะตาเข้ามาเกี่ยวข้องแล้ว

คุณจะไปเชื่อหัวใจตัวเอง
หรือจะเชื่ออาจารย์ติ๊กด้วยดวงชะตา ครับ

เพราะฉะนั้นผมอยากให้สองคนนี้มีโอกาสพูดบ้าง

ปี้สุดท้ายแล้วก่อนเขาจะตัดสินใจ

เป็นไงถ้าพูดถึงมัน
นึกก่อนเลยนะเพราะตะกี้จันรูเรื่องของอาหารการกินการเทส

เป็นเอออะนนท์ครับ

ตอนนี้ผมรู้สึกตื่นเต้นเลยครับ

นี่ เออ mini heart ด้วย ทำ mini heart อะ
เพื่อนครับคุณจะแนะนำคุณดาวยังไงบ้าง

อันนี้เห็นด้วยเหมือนอ๋องเลยว่า
ดวงฟังได้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่ทำตามหัวใจที่ต้องการ
แต่พื้นฐานเราสองคนคือเชื่อดวงโคตรๆนะพี่

แล้วเดี๋ยวดวงหนูว่ากัน เดี๋ยวว่ากัน ใช่ เดี๋ยวไปสะเดาะเค เดี๋ยวค่อยว่ากัน
ใช่ ถ้าใจมันได้มันสู้ไหว

เอาละเขาแนะนำมาแล้วครับคุณดาวครับ

หรือจะเชื่อดวงชะตา

นางชอบเด็กเห็นไหม ชอบเด็กอะ
แล้วไม่ใช่เด็กตัวเล็กๆด้วยนะ
เด็กตัวเบอร์เรอ
เอาละครับวันนี้นะครับคุณดาวก็

ดวงสมพงษ์
อันนี้ตอบโจทย์เกือบทุกอย่างเลย

แล้วไอ้ตอนสัมผัสมือทำไมเลือกคนนี้ เป็นไง

คือดาวไม่ชอบนั่งมอไซค์อะค่ะ

คุณผมดีไซน์มาปลอดภัยมากนั่งหน่อย

ไม่เป็นไรนะฮิปปี้
เพื่อนซีทั้งสองคนนะครับนะครับคุณอ๋องและคุณดาด้านะครับ ขอบคุณมากขอบคุณนะครับหนุ่มโสดทุกคนเลยนะครับขอบคุณมากเฮปปี้ครับ ขอบคุณมากนะครับ แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับสองท่านนี้นะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
แต่ชอบความเร็วค่ะ
กินพวกกาแฟมันมันดูบรรยากาศมันดีมัน